กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อมีผู้ตั้งข้อสังเกตโพสต์ลงไปบน เฟซบุ๊ก ว่า
มีคนจีนที่อยู่ในไทยเกินกำหนดวีซ่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน
ก็ทำให้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องออกมายืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริง
พร้อมกับมั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ในขณะที่วันนี้ครับตำรวจก็ได้นำตัวนายเจิ้งหยาง
หัวหน้าทีมปล้นร้านปืนไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรี
หลังจากศาลอนุญาตขาดฝังฝากขังนะครับผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันครับ
จากกรณีมีผู้โพสต์เฟซบุ๊คโดยมีเนื้อหาว่า
ชาวจีนได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
โดยมีการอยู่เลยกำหนดวีซ่าหรือโอเวอร์สเตย์เป็นจำนวนกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน
รวมไปถึงเข้ามาโดยไม่ได้ขอวีซ่าจำนวนมาก
จนเป็นที่เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางนั้น
พลตำรวจโทนัทธรพระสุนทร
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

เนื่องจากการที่ชาวจีนจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นั้น
จะต้องมีการขอวีซ่าในการเดินทางก่อน
เพราะเป็นกลุ่มประเทศที่สำคัญและมีประชากรจำนวนมาก
ซึ่งจากข้อมูลการเดินทางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า
มีคนจีนเดินทางเข้าประเทศไทย เจ็ดแสนแปดหมื่น คนเท่านั้น
โดยขณะนี้ได้มีการออกคำสั่งให้มีการขึ้นบัญชีบุคคลต้องห้าม
อาศัยอยู่ในประเทศไทยเกินกำหนด เก้าสิบ วันขึ้นไป
ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้
ข้อมูลผิดอย่างมากนะฮะผิดจากข้อที่จริงไปเยอะมาก
ทุกชาติยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้เหลือไม่กี่แสนคนแล้ว
เพราะลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมาตรการที่เราจะมีผลบังคับใช้
ล้านคนเป็นไปไม่ได้ข้อมูลผิดจากข้อที่จริงไปเยอะมากครับ
ไม่ใช่ผิดนิดหน่อยผิดไปเยอะมากครับ
ทั้งนี้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ยังได้บอกอีกว่าการอาศัยอยู่ในประเทศไทย
เกินกำหนดของชาวต่างชาติไม่ได้มีส่วนเชื่อมโยง
กับเหตุอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากการก่อเหตุอาชญากรรมของชาวต่างชาติ

ซึ่งกรณีกลุ่มผู้ต้องหาป้นปืนนั้น

โอเซเป็นองค์ประกอบหนึ่งของอาชกรรม

อย่างเช่นการลักลอบขนคนเข้าเมือง

การฟอกเงินต่างรวมทั้งอาชกรรมท้องถิ่นด้วย
คือชาวต่างชาติเข้ามาก่ออาชกรรมในประเทศไทย
ตรงนี้เนี่ยอาจจะส่วนหนึ่ง
อาจจะเกิดจากพวกที่อยู่โอเซนาน

เพิ่งเข้ามาสามในห้าคน

เข้ามาสู่ประเทศไทยครั้งแรก

ขังผู้ต้องหาผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ในข้อหาร่วมกันป้นทรัพย์โดยใช้อาวุธ
และยานพาหนะในการกระทำความผิด

และมีเครื่องวิทยุโทรคมนาคม

ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมกับ
แก๊งปล้นปืนนั้นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า

มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้กระทำความผิด

ก็คือไปออกจากประเทศเราเข้าลาว
ไปสู่จีนตรงนั้นแถวนู้นนะครับ

นะครับตอนนี้เราเพียงแต่จำลองเส้นทางดู

แต่วิธีการเอาออกเราก็ไม่ทราบ
ส่วนนี้ผมผมเชื่อมั่น

ตัวละครเนี่ยมันเห็นหมดอยู่แล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาใน
ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
ได้มีการปรับเปลี่ยนมาตรการด้านความปลอดภัย

โดยจะมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
มาใช้เพื่อคัดกรองบุคคลที่จะเดินทาง
เข้าประเทศ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่าง

พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี